ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
แน่นอนว่าทุกคนต้องตกใจเสียใจหรือแม้แต่กระทั่งรู้สึกโทษตัวเอง
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าความรู้สึกเหล่านี้ก็คือ
การที่ทุกคนในครอบครัวจะตั้งรับและจะใช้ชีวิตหลังจากเกิดเหตุนั้นได้ดีแค่ไหน
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ชีวิตของลุงเนี่ยต้องกลายมาเป็นเอาพึกอมภาษ
ตอนอายุใกล้จะหกสิบแล้ว
ลุงเคยเครียดมากจนไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปแล้ว
แต่ลุงได้ความรักจากเมียของลุง
ความรักจากลูกของลุง
แล้วก็ความรักจากหลานของลุง
ความรักเหล่านี้มันทำให้ลุงมีกำลังใจอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
ฉันอยู่กับแกจะสู้ไปกับแก
ลุงก็เชื่อว่าความรักจากเมียจากลูกจากหลานของลุง จะทำให้ลุงกลับมาเดินได้เหมือนเดิม
แต่ก่อนครับผมก็มีอาชีพก็ขับวินมอไซค์รับจ้างอยู่ครับ
วางบิลเก็บเช็คธนาคารค่าน้ำค่าไฟเอาหมดใครจ้างไปไหนก็ไป
รายได้ก็ไม่ต่ำกว่าพันสองพัน
ฉันก็มีอาชีพขายข้าวเหนียวหมูย่าง

ขายที่หน้าวัดคลองชัน
ตอนนั้นขายของก็ได้ประมาณสองพันบาท
ผมก็ช่วยแฟนเขาเสียบลูกชิ้นเสียบหมูเสียบไก่เจียบซอยเจียมน้ำจิ้มไว้ให้เขา

พยุงตัวมาเรื่อยๆจนถึงบ้าน เดี๋ยวเล็ก
ถึงบ้านปุ๊บเข้าบ้านไปผมก็เซเลย

เราก็คว้าไว้เอาลงนั่ง
แล้วเขาก็ไม่มีแรงแขนขา
จะลุกมันลุกไม่ได้แล้วแขนขาไม่มีแรงเลย
ผมก็เอามือทุบแขนทุบขาอยู่

วันนี้พ่อล้มป่วยนั่งทำงานอยู่
แม่ก็โทรไปบอกว่าพ่อหน้ามืด
แล้วก็ล้มลงมาก็เลยรีบมาหา

แกบอกว่าแกชาแล้วแกก็ปวดหัวมากเลยข้างหนึ่ง

เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตซีกหนึ่ง
ตอนนั้นก็กลัวอยู่ว่ามันจะไม่เหมือนเก่า

พอลุงล้มป่วยเป็นอมพลึก

ใครเขาบอกว่าหมอที่ไหนดี

รายจ่ายมันก็เยอะขึ้นเงินทองที่เก็บไว้ก็เอาออกมารักษาลุงจนหมด
เราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเพื่อมารักษาลุง
ไหนจะต้องค่าน้ำค่าไฟ การใช้จ่ายในครอบครัว
ส่วนป้าก็ไม่มีคนที่มาช่วยทำของขายตอนเช้าเราก็ต้องทำคนเดียว
กว่าจะไปถึงบางทีก็สายไม่ทันเด็กบ้าง
คนงานที่เขามาเช้าก็ไม่ทันรายได้ก็ตกลง
ทุกวันนี้ก็ต้องดูแลลุงเช้ามาก็ต้องพาลุงเข้าห้องน้ำทำให้แกทุกอย่าง
พอตอนสายลูกสาวก็มารับช่วงต่อจากป้า
เป็นห่วงพ่อก่อนไปทำงานก็จะเอา
พ่อล้างหน้าแปลงฟัน กินข้าวแล้วก็กินยา
พอเลิกงานมาหนูก็จะมาคอยถามพ่อว่ากินข้าวหรือยังกางมุ้งไหมจะนอนหรือยัง
ก็จะคอยบอกแกว่าเอออย่าคิดมากนะต้องเดินได้พ่อต้องคิดถึงหลานไว้
เพราะพ่อเป็นคนรักลูกหนูมาก
ตอนนี้พ่อยังแข็งแรงพ่อก็จะคอยช่วยเหลือแทบทุกอย่างค่ะ
คอยไปรับไปส่งลูกของหนู
หลังจากพ่อล้มป่วยฐานะทางบ้านก็แย่ลง
หนูก็พยายามที่จะทำงานให้มากขึ้น
ส่วนตัวหนูก็มีหนี้พลุงพลังเหมือนกัน
ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเพราะว่าแยกทางกับสามี
หนูก็จะคอยไปช่วยดูนโรธตอนที่นาเล็กไม่อยู่ไปขายของ
ถ้านาโรธจะเรียกใช้หนูคือเขาจะใช้ไม้ขอที่ลางไม้สังกษี
เวลานโรดเรียกก็จะคอยวิ่งไปดู น้าจะเอาอะไรต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย

ทุกวันนี้ที่มานอนอยู่บนเตียงเนี่ยเราก็นอนคิดอยู่
เรามานอนอยู่อย่างนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย

มันเหมือนคนไม่มีค่าแล้วเราอยู่ไปก็เป็นภาระให้เขา
คิดไปคิดมาเราก็ท้อใจเหมือนกัน
ถึงขั้นที่ว่าเราจะไม่อยากอยู่แล้ว

แกต้องสู้สู้ไปกับฉัน

ตอนนี้กำลังใจก็อยู่ที่ลูกหลานแล้วก็เมีย

ก็ดีใจที่เขาไม่ทอดทิ้งเรา

เราก็หวังว่าสักวันหนึ่ง
แกจะต้องกลับมาเดินได้เหมือนเดิม

คล่องวิ่งวินได้ก็จะดีมากเลย
ขอต้อนรับครอบครัวของลุงโลศนะครับจากจังหวัดปฐุมธานีครับ
โลดป้าเล็กสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อก่อนที่ลุงจะล้มป่วยอย่างนี้ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างครับลุง
ครอบครัวก็ไปข้างหน้าได้ดีการเงิน ก็คล่องมือ
กินก็ไม่ค่อยอดหยากมีอะไรจะกินได้ก็ได้กิน
หนี้สินก็ไม่มี ในช่วงนั้น ไม่มี เลยครับ ยังพอมีเงินเก็บด้วย

วิ่งวินจ้ะแล้วก็วิ่งงานให้เป็นเหมือนแมสเซ็นเจอร์อะ
ถือว่าลุงก็คือได้รายได้ดีเลยในตอนนั้นแล้วส่วนป้าเล็กก็เสริมด้วยก็คือทำข้าวเหนียวหมูเหรอครับ
จ้ะขายเด็กด้วยขายโรงงานด้วย
เมื่อก่อนถ้าลุงโลดดีก็คือช่วยตื่นมาช่วยทำของทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลุง
ครับตื่นมาก็ประมาณหกโมงก็ช่วยเขาเตรียมของที่จะไปขายตอนเช้าครับ
พอเขาออกเดินเราก็ช่วยเขาเข็นขึ้น
ก็คือช่วยกันทำมาหากินสองแรงแข็งขันว่างั้น

ตอนนี้มันมาเกิดวิกฤตวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับลุงโลศ
วันนั้นก็ไปวิ่งรถธรรมดาเช้าก็วิ่งอย่างธรรมดาทุกวัน แล้วได้เวลาไปรับหลาน

เห็นเขาเกาะลาวเดินมาที่บ้านเขาบอกว่ามึนหัว
พอจับนั่งลงเขาก็ยกแขนไม่ได้ก็พาไปโรง

ไปตอนนั้นเลย ไปหมอเขาเอาไปเข้าอุโมงแล้วเขาลงมาเขาก็บอกว่าลุงเป็นอำมพลึกนะ
พอคุณหมอพูดอย่างนั้นแล้วป้าเล็กนึกยังไงในใจครับ
ป้าเนี่ยมืดไปหมดเลยใจหายกะว่ากลัวเขาจะจากเราไป
เหมือนทุกคนที่เขาเป็นเพราะว่าเขาเป็นเสาหลักของบ้าน
อยู่โรงพยาบาลนานไหมครับตอนช่วงนั้น

ลุงเข้าโรงพยาบาลมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเข้ามาอยู่เรื่อย

เมื่อมีเรื่อยเนี่ยป้าเล็กเองเนี่ยก็คงจะต้องทำงานแล้ว
แล้วก็จะต้องทำงานหนักขึ้นมากกว่าเดิมใช่ไหมฮะ

ผมขอถามความรู้สึกลุงหน่อยเห็นเมียเหนื่อยหนักเนี่ย
เขาต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านเลยตอนนั้นลุงคิดยังไงครับ
ก็คิดสงสารเขามันนึกคำว่าเรา หน้าที่นี้ต้องเป็นของเราอย่างเงี้ย
แล้วที่เราทำไม่ได้เขาต้องทำคนเดียว
ก็เหนื่อยมาเราก็สงสารนะมันเป็นที่เราคนเดียว
ถ้าไม่มีเราเขาก็จะไม่เหนื่อยถึงขนาดนี้ว่าอย่างนี้
เห็นบอกว่าทุกข์จนทำให้ลุงคิดสั้น
ก็เห็นเขาทุกวันทุกวันก็สะสมสะสม
เห็นทุกวันก็นั่ง สงสารเขาก็ต้องรีบมาแล้วลองรีบกลับรีบไปขายอย่างเงี้ย
เราก็เอ๊ะถ้าไม่มีเรานี่เขาคงไม่ต้องโฮงกับเรานี่หรอก

ก็เลยตัดสินใจ ลุงตัดสินใจว่า
จะผูกคอ

ไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่าเขาจะคิดอย่างนี้
วันที่ลุงเขาคิดสั้นเนี่ยป้ามาทัน

ก็บอกให้สู้นะอยู่ด้วยกัน
อย่าทิ้งไปไหนฉันอยู่ไม่ได้หรอก

แกก็ต้องสู้ไปกับฉัน

ไม่คิดที่จะทำ
เห็นบอกว่าลุงก็มีกำลังใจที่ดีที่สุดอีกเหมือนกัน
กำลังใจแรกก็คือภรรยาผม
แล้วลูกแล้วก็หลานของผม
เวลาเขาพามาหาทีก็ชื่นใจ

กำลังใจว่าเขายังมีคนห่วงเราอยู่อีก
ม่อนบ้างม่อนไม่ได้อยู่ในบ้านนี้ถูกไหม?
ค่ะอยู่ถัดไปอีกสองหลัง

ก็เช้ามาก็จะมาเอาพ่อแปลงฟันล้างหน้า

ก็กินข้าวก่อนแล้วก็กินยาก่อนอาหาร

ให้อย่าคิดเยอะ
อยู่ด้วยกัน

แต่นี่ไม่อยู่ปั๊บก็ยังมีมนต์คนสวย
นี่หลานสาวบ้านอยู่ใกล้ใช่ไหม

ติดกันกับบ้านน้าเล็กอะค่ะ

โกนเรียกถึงกันเพราะว่าในช่วงที่ทุกคนต้องออกไปทำงาน

ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรลุงจะปวดอึปวดชี

แล้วหนูก็จะรีบวิ่งมาเลยแล้วก็จะถามว่าน้าจะเอาอะไร
เขาก็จะบอกว่าเขาต้องการอะไร
แต่มีอยู่วันหนึ่งที่อันตรายเหมือนกันเสลดพันคอหรืออะไรใช่ไหมลุง
ครับกินน้ำสำลักน้ำครับ
ตีเคาะเรียกมนต์ ไอ้มนต์อยู่ได้ยินเลย วิ่งมาแล้วหนูปฐมพยาบาลยังไงวันนั้น ครับ ได้ยินค่ะ
หนูก็รีบจับน้ายกขึ้นก่อนค่ะพยุงแกให้นั่งอะค่ะ
แล้วก็ค่อยให้แกหายใจแล้วก็ถามแกว่าจะเอาอะไร
ก็จะจิบน้ำแล้วก็เอาน้ำให้แกค่ะ
สุขภาพก็หนึ่งอย่างแล้วมันเป็นวิกฤตนะนะของบ้านเรา
และเห็นบอกว่าอีกหนึ่งวิกฤตนั่นก็คือเรื่องหนี้

ก็เป็นหนี้สหกร
สหกรณ์นี่กู้มาทำอะไรครับป้า
มาดูแลลุงแล้วก็มาทำบ้าน
วันที่เขาจะกลับจากโรงพยาบาล
เข้าไปนอนในตัวบ้านไม่ได้

ตรงที่เราทำของก็ทำให้เขาใหม่
เพราะว่าบางทีฝนตกมันรั่ว
เพราะว่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นเราต้องกู้เนี่ย
เนื่องจากว่าป้าเองเนี่ยก็ออกไปขายของไม่ได้ช่วงหนึ่ง

แล้วก็ต้องดูแลรักษาลุงอย่างที่สุดใช่ไหมครับ

ทุกครอบครัวโดนเหมือนกันหมดเลย
มันมีผลกระทบอะไรมากขึ้นกับครอบครัวของเราป้า
ผลกระทบก็คือขายของ
เมื่อก่อนเคยขายได้เยอะ
แต่ตอนนี้โรงงานบางที่ก็สั่งหยุด

ป้าก็ขายได้น้อยลง
แบบแทบจะชักหน้าไม่ถึงหลังอะ
ป้าครับแล้วถ้าวันนี้เราได้ทุนไปต่อ
ชีวิตป้าเล็กคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนครับ ก็จะเอาไว้ รักษาลุง
ถ้าเกิดพอนั่นเราก็จะได้ใช้หนี้เขา บางส่วน จ้ะจะได้แบบไม่มีหนี้แล้ว
เราก็คงจะดีขึ้น จะได้พาลุงไปรักษาแบบไม่ต้องห่วง

คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นยาวิเศษที่ช่วยเยียวยาคนป่วย
ให้หายจากการป่วยได้ฉันใดกำลังใจก็สามารถต่อแรงกายให้กับคนที่ต้องดูแลคนป่วยได้ฉันนั้น
ช่วงหน้าครับครอบครัวของลุงโลศจะมาร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้กับวิกฤตของครอบครัว
โดยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อให้ถูกต้อง
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
นำอาหารมาเสียบไม้รวมทั้งสิ้นสามสิบสองไม้ภายในเวลา
นำอาหารมาเสียบไม้ให้ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ